วันนี้แม่ของชายหนุ่มที่จังหวัดลำปางที่ก่อเหตุยิงหญิงสาวที่ไปติดพันแล้วก็กาดของสถานบันเทิงเสียชีวิต
ก่อนยิงตัวตายตามจนมีผู้เสียชีวิตรวมกันสามศพได้ออกมาร่ำให้เพื่อขอให้ทุกฝ่ายอโหสิกรรมให้นะครับ
ขณะที่เพื่อนของหญิงสาวที่เสียชีวิตบอกว่าชายหนุ่มคนนี้มาติดพันเพื่อนนะครับเข้าไปถึงในสถานบันเทิงใช้ปืนจ่อหัวเพื่อนก่อนจะดึงออกมานอกร้านแล้วกาดก็ตามไปช่วย

เผยนาทีที่นายดำรงชัยมโนธรรมอายุ สามสิบเก้า ปี บุกเข้ามาหาเพื่อนของเธอคือนางสาวบุญญาพรกันทล่าหรือน้องอ้อมอายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาปีที่สองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง
ขณะกำลังสังสรรค์กับเพื่อนภายในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
โดยนายดำรงชัยเอาปืนจ่อหัวก่อนจะดึงแขนน้องอ้อมลากออกมากลางถนน
ขณะนั้นกาดในร้านเห็นเหตุการณ์จึงตามออกมาช่วย
แต่ถูกนายดำรงชัยยิงปืนใส่
ทำให้นายวีรพงศ์หมอป่าอายุ สามสิบแปด ปีถูกยิงเสียชีวิต
ขณะที่กาดอีกสามคนที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือก็ถูกยิงบาดเจ็บเช่นกัน

มานายดำรงชัยหันกระบอกปืนลั่นไกใส่น้องอ้อม
จนล้มฟุบลงกับพื้นก่อนยิงตัวเองเสียชีวิตตามไปด้วย
ที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้
ก็บอกให้แข็งใจไว้แต่เลือดมันติดมือออกมาแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้น้องอ้อมกับนายดำรงชัย
รู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก และเริ่มคุยกันได้ประมาณสองเดือน
ช่วงแรกนายดำรงชัยจะพาน้องอ้อมและเพื่อนๆไปเลี้ยงข้าว
แต่หลังจากพูดคุยกันได้ระยะหนึ่ง
น้องอ้อมได้มาปรึกษาเพื่อนๆว่าอยากเลิกคุยกับนายดำรงชัย
เนื่องจากนายดำรงชัยมีอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย
น้องอ้อมจึงเริ่มตีตัวออกห่าง
ทำให้นายดำรงชัยตามตื้อตามง้อแต่ไม่สำเร็จ
และบริเวณนี้เองล่ะค่ะคือจุดเกิดเหตุที่นายดำรงชัยได้ยิงกาดสถานบันเทิงเสียชีวิตก่อนที่จะหันมายิงนางอ้อมเสียชีวิตตามไปด้วยหลังจากนั้นก็ได้ยิงตัวเองตายตามนะคะ
โดยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณที่เกิดเหตุยังคงหลงเหลือร่องรอยและคราบเลือดติดอยู่ค่ะ
ขณะที่ญาติของน้องอ้อมยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องอ้อมไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
นางไหมศรีใจอายุ ห้าสิบสี่ ปีป้าของน้องอ้อมเปิดเผยว่าน้องอ้อมเป็นเด็กดีเป็นที่รักของทุกคนเรียนหนังสือเก่งและยังเป็นความหวังของครอบครัว
แต่กลับต้องมาจบชีวิตอย่างโหดร้าย และจะไม่มีวันอโหสิกรรมเพราะทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ
ไม่ต่างจากความรู้สึกของครอบครัวนายวีรพงษ์หมอป่าอายุ สามสิบแปด ปีกาสถานบันเทิงที่เข้าไปช่วยน้องอ้อมแต่ถูกนายดำรงชัยยิงใส่เสียชีวิต
สงสารหลาน ที่ว่าเออเราจะไปช่วยเขาแท้
ไม่ได้ว่าช่วยหรอกครับไม่ได้ช่วยคือว่าเราจะหวังดี
เกิดว่าโดนลูกหลงพูดง่ายๆหลานชายก็โดนลูกหลง
ด้านนางกัลยามโนธรรมอายุ ห้าสิบเก้า ปีแม่ของนายดำรงชัยเดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน
พร้อมยกมือไหว้ขอโทษทั้งน้ำตา บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้
เธอสูญเสียลูกชายเช่นเดียวกัน ย่อมเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ดี
และอยากขอให้ทุกฝ่ายเข้าใจและให้อภัยเพราะลูกชายก็ได้พิพากษากรรมตัวเองแล้ว
ขอโทษ ขอโทษนะคะ แต่ เราก็ไม่ให้เกิดแบบนี้นะคะ
ขอโทษครอบครัวที่สูญเสียไปนะคะ
ค่ะค่ะ ก็สูญเสียเหมือนกันค่ะ
ขณะที่จากการลงพื้นที่จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนลำปางแม่ทะ
พบว่ายังมีร่องรอยคราบเลือดกองใหญ่อยู่พื้นถนน
แต่ก็ยังมีกลิ่นขาวเลือดคลักคลุ้งทั่วบริเวณ
ชาวบ้านบอกว่าบริเวณที่เกิดเหตุเป็นแหล่งสถานบันเทิง
และมักจะมีเหตุทะเลาะวิวาทเป็นประจำจึงไม่ได้รู้สึกอะไร
กระทั่งมาทราบว่ามีเหตุยิงกันเสียชีวิตถึงสามศพก็ตกใจ
เพราะไม่เคยเกิดเหตุอุกอาจในลักษณะนี้มาก่อน
นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปวีดีโอจากโทรศัพท์มือถือของหนึ่งในกาด
ที่เดินเข้าไปพยายามช่วยเหลือหญิงสาวนะครับ
หลังจากที่ชายหนุ่มที่ก่อเหตุนั้นเข้าไปดึงตัวมาจากสถานบันเทิง
ทำให้เห็นวินาทีที่มีการยิงกันเกิดขึ้นครับ
นี่เป็นการเปิดเผยคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือของกาดคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บันทึกภาพตั้งแต่เดินออกจากผับผ่านถนนหมู่บ้านเวียงบัว
ก่อนจะไปพบเห็นชายหญิงสองคนที่ทะเลาะวิวาดกัน
บริเวณถนนฝั่งตรงข้ามหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
โดยกาดรอปภได้ตะโกนถามว่ายกปืนใส่พวกเขาทำไม
ก่อนที่นายดำรงชัยจะยกมือห้ามไม่ให้กลุ่มกาดเดินเข้ามาแล้วพูดว่าให้หยุด

นายดำรงชัยได้ชักปืนออกมาปลดเซฟแล้วยิงใส่กลุ่มกาดหลายนัด
กระทั่งเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น

หลังจากนั้นก็มีเสียงตะโกนจากหลายคนบอกว่า
เจมส์ถูกยิงแล้วก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวน
หลังจากพบว่ามีหญิงสาวที่ถูกยิงแล้วมือยิงก็ยิงตัวเอง
จนเสียชีวิตทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมสามศพในเหตุการณ์นี้